คู่นี้บอกเลยหวานฉ่ำไม่แพ้ใครนะคะ
โบเมลดาค่ะกับอาเล็กธิระเดชคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าเอ๊ะล่าสุดเนี่ยไปเที่ยวกันมาที่อเมริกาใช่ไหม
กลับมาเรียกแฟนกันได้ยัง

มาโบจ๋าตอบนิดนึงก็แล้วกัน
คือล่าสุดค่ะเราได้เจอโบเมลดาเนี่ย
บินกลับมาจากทริปเติมความหวานกับพี่อเล็กที่อเมริกา

โบบอกว่าเป็นทริปที่กินเที่ยวไม่ได้หวานอะไรมาก
แค่อยากเสิร์ฟภาพเอาใจแฟนนะคะ
เขาไม่ได้ไปกันสองคนนะมีอีกคู่นึงที่เป็นเพื่อนเขาไปด้วย
ส่วนวันเกิดที่ผ่านมาค่ะก็สุดแสนจะแฮปปี้
เพราะว่าฝ่ายชายนั้นเซอร์ไพรส์ด้วยนาฬิกาสุดหรูนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เวลาโบเนี่ยโดนถามว่าเป็นคู่ที่คลั่งรักหรือเปล่า
เขินมากอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ
ซึ่งรักครั้งนี้คุณแม่ไฟเขียวแล้วเรียบร้อยนะคะ
ฝากพี่นักข่าวถามพี่อเล็กหน่อยนิดนึงก็ละกันนะคะ
ว่าใช้สถานะแฟนได้หรือยัง
แต่ถ้าถามตัวโบเองก็ไม่ติดนะจ๊ะ
ถ้าพี่อเล็กอยากจะเรียกว่าเป็นแฟน
ตอบคำถามรอยอีกแล้วนะจ๊ะโบจ๋า

นาฬิกาค่ะนาฬิกาน่ารัก

ไม่รู้ก็น่ารักเป็นคู่ที่น่ารัก
ถามหนูอีกแล้วอะไปถามผู้ชายนู่นปะโถ
คุณอเล็กธิเรกครับสรุปแล้ว
เป็นอะไรกับโบเมลดาคะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

ไม่รู้ไม่อยากทำให้ใครอึดอาด

แฟน เออ
นักข่าวก็ตัวดีชงชงเหลือเกิน

พี่อเล็กนะคะคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาคำหาคำตอบมาให้แล้วกันนะคะ
คุณรู้คำถามก่อนล่วงหน้าด้วยนะ ไม่ธรรมดา
นะจ๊ะสาวสวยคนนี้เห็นกี่ทีก็อารมณ์ดีสุดเลย จริงค่ะ